การร่างแบบลวดลายกล่องคือการเตรียมลวดลายไว้ก่อนที่จะนำไปปักตามลวดลายที่ร่างไว้
โดยดั้งเดิมนั้นช่างจะร่างแบบในกระดาษไขด้วยดินสอ
วดลายกล่องปิดจะสวยงามเพียงใดก็ขึ้นกับฝีมือช่างในการร่างแบบ
ลวดลายที่นิยมเพราะทำให้ชิ้นงานมีความงดงามปักแล้วมีความวิจิตรโดดเด่นเห็นได้ชัด
เช่นลวดลายสิง หรือจะลงลวดลายด้วยตัวกระจังตาอ้อยเป็นพื้นฐาน
แล้วเพิ่มความอ่อนช้อยสวยงามด้วยการเติมดอกพุตานประดับตกแต่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน